เรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
สนับสนุนนายสรยุทธ์สุทัศนจินดา
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงกดดันที่เพิ่มเติมจากองค์กรวิชาชีพ
รวมถึงกระแสในโลกโซเชียล
แต่ว่าบรรดาเจ้าของสินค้าก็ยังคงมีความเห็นที่แตกต่างนะครับ
ถึงแม้ว่าจะเริ่มมีบางรายถอนโฆษณาไปบ้าง
แต่ว่าบางรายก็ยังยืนยันว่าจะสนับสนุนรายการต่อไป
โดยให้เหตุผลนะครับว่าไม่ได้สนับสนุนที่ตัวพิธีกรครับ
โฆษณาในรายการที่มีนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาเป็นพิธีกร
ทั้งเรื่องเล่าเช้านี้ เรื่องเย็นเย็นนี้ และเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์

เพราะมีผู้สนับสนุนบางรายที่มีความชัดเจนว่าจะถอดโฆษณาออกจากรายการ
อย่างปตทมีนโยบายถอดโฆษณาในรายการที่มีนายสรยุทธ์ดำเนินรายการทั้งหมด
โดยใช้วิธีการทยอยถอนออกไป
เนื่องจากต้องดูเงื่อนไขในสัญญาโฆษณาแต่ละตัวด้วย
และมีการทำสัญญาก่อนสารอาญามีคำพิพากษาออกมา
ในช่วงเรื่องเล่าเช้านี้ออกไปอยู่ช่วงอื่นแล้ว
แต่ละปีปตทสนับสนุนรายการนี้มูลค่า เจ็ดล้านสองแสนบาท
ก่อนตัดสินใจถอนเงินโฆษณาหรือไม่
ผมวันนี้ต้องขออนุญาตศึกษารายละเอียดก่อนครับ
เพราะว่าผมยังไม่ทราบรายละเอียดจริงครับว่ามันเป็นยังไง

คืออันนี้ผมยังไม่มีรายละเอียดจริง
ไม่ได้คุยกับทางทีมงานที่ทำเรื่องทำเรื่องนี้เลยครับ

องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเองก็ออกแถลงการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

ไม่สนับสนุนหรือให้โอกาสแก่การทุจริตคดโกง
โดยที่นายมานะนิมิตมงคลผู้อำนวยการองค์กรต่อต้านคอรัปชันยอมรับว่า
การเรียกร้องให้เอกชนหยุดสนับสนุนโฆษณาเป็นมาตรการที่ได้ผลน้อย
แต่ก็ควรจะต้องทำเพื่อหยุดการคอรัปชันไม่ให้รุนแรงขึ้นในอนาคต
เช่นเดียวกับสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย นางอ่อนอุสาลำเลียงพลนายกสมาคม
เรียกร้องให้นายสรยุทธ์ลาออกเพื่อไปพิสูจน์ตัวเองบนชั้นศาล
เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบทางจริยธรรม
ร่วงลงไปร้อยละ สามจุดแปดแปด โดยปิดตลาดวันนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท ลดลง หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์
เทียบกับวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่ศาลอาญาพิพากษานายสรยุทธ์คดีไร่ส้ม
ราคาหุ้นอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์
ราคาหุ้นที่ปรับลดลงเกิดจากแรงกดดันเรื่องการถอนโฆษณาในรายการ
และการต่อต้านผู้ดำเนินรายการรอบนี้รุนแรงมาก
ที่สำคัญรายการเรื่องเล่าเช้านี้และรายการเจาะข่าวเด่น
หากผู้บริหารช่องสามยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้
ทำให้รายได้หายไปกว่าร้อยละห้าสิบ
แม้จะมีฝ่ายต่อต้านแต่เรตติ้งของรายการเรื่องเล่าเช้านี้
ในเช้าวันอังคารที่หนึ่งมีนาคมก็ออกมาเป็นบวก

ขณะที่เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์อยู่ที่ สองจุด
ขณะเดียวกันยังมีกลุ่มธุรกิจรายใหญ่ที่ยังยืนยันจะสนับสนุนรายการนี้
โดยเครือสหพัฒน์และอีชิตัน ยืนยันที่จะไม่ถอนโฆษณาในรายการ
เพราะมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนบุคคล
แต่การลงโฆษณาเป็นการสนับสนุนรายการ
และเชื่อว่าจะไม่ได้กระทบกับภาพลักษณ์สินค้าที่ลงโฆษณาด้วย
สำหรับอัตราค่าโฆษณาของรายการที่นายสรยุทธ์เป็นผู้ดำเนินรายการ
เรื่องเล่าเช้านี้ รูปแบบแรก หนึ่ง สปอตโฆษณา นาทีละ สองแสนสองหมื่น บาท
รูปแบบที่ สอง ค่าพูดประชาสัมพันธ์ในรายการพ่วงสปอต หนึ่ง นาที รวม หกแสน บาท
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นาทีละ สองแสนเก้าหมื่น บาท
และเรื่องเด่นเย็นนี้นาทีละ สองแสนสองหมื่น บาท
เรตติ้งที่เพิ่มสูงขึ้นเพียงข้ามวันอาจไม่สามารถชี้วัดท่าทีของผู้ชมและเจ้าของสินค้าได้ทั้งหมด
เรื่องนี้อาจต้องดูในระยะยาวว่าท้ายที่สุดแล้ว
ธุรกิจและผู้สนับสนุนจะตัดสินอย่างไร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน